นายช่างคอนโดหื่นฉุดลูกบ้านหวังขืนใจ
ในช่างนะ โอ้ ในช่างเหรออืม แต่ข่าวนี้นะ อยากให้ดูค่อยๆไปแล้วใจเย็นๆ
แล้วฟังความทั้งสองข้างนะครับเดี๋ยว ท่านอาจจะ รู้สึกเหมือนผมที่ได้เห็นข่าวนี้แล้ว
พีคใช่ไหมพีคใช่ไหม พีคสำหรับผม มีจุดเอ๊ะหลายอย่างใช่ไหมคะ?
มีจุดเอ๊ะหลายอย่างเดี๋ยวจะพาเอ๊ะ จะพาเอ๊ะไม่วอเอ๊ะจะพาเอ๊ะ
นักศึกษาสาวนะครับกลับมาที่คอนโดปรากฏว่าทำคีย์การ์ดหาย
ตามช่างมาให้เปิดห้องให้หน่อยเปิดห้องให้หน่อยมันดึงผู้หญิงเข้าไปในห้องครับ

นั่นคือช่างครับ เฟียสซ้ายมือคือช่างฮะ ครับ
ขึ้นมาขึ้นมากับนางสาวน้ำ เจ้าของห้องบอกว่า อันนั้นเป็นเจ้าของห้อง
ลืมคีย์การ์ด ลืมคีย์การ์ดเสร็จปะอ้าว โอ้ โหเฟียสเฟียส ครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมแม่ท่าทางดูจะ ทำไมทรงเป็นอย่างนั้น
ดูสนุกเหลือเกิน มาถึงหน้าห้องครับ ดูเฟียสอะ
ถึงหน้าห้องปั๊บมีการกอดแล้วก็หัวไปซบผู้หญิง
เฮ้ยทำได้ไง อะ นั่นช่าง นะ อ่าช่างคอนโดผู้หญิงก็เดินหนีจากไป
นะครับแล้วปรากฏว่าพอถึงหน้าห้องเนี่ยฮะ เขาทำอะไรกัน
เขาทำอะไรกัน พอเปิดประตูได้แล้วนี่ฮะ ช่าง เฟียส เฮ้ย
คุณเป็นช่างคอนโดทำไมคุณทำแบบนั้น อ่า ไหนให้มาช่วยเปิดห้องไม่ใช่เหรอ
นี่แหละครับเอาแล้วคนที่ขึ้นมาบนคอนโดนี้คือใคร
เพื่อนของนางสาวน้ำ คือในระหว่างนั้นเขามีการแชทคุยกันตลอด
คือผู้ชายข้างล่างก็ก็รู้สึกเอะใจคราวนี้ปั๊บตามขึ้นมาตาม
คือมีคนไปเปิดประตูคอนโดพอดีตามขึ้นมาปั๊บโอ้โหมา
เมื่อตาต่อตามาประสานกันเพื่อนผู้ชายของน้ำกับเฟียส
นี่แหละฮะเหมือนมีการคุยอะไรกันสักอย่างหนึ่ง
เนี่ยแล้วชี้น่ะเหมือนจะมีเอ้ย ออกท่าทางนะออกท่าทาง
เดี๋ยวจะมีเรื่องเดี๋ยวจะมีเรื่องน้ำก็ดึงเพื่อนเข้าห้องไป
แล้วเฟียสช่างก็เดินออกมาครับ
หลังเกิดเหตุผู้หญิงอายุสิบแปดปีคนนี้นะคุณผู้ชมนะ
กับพี่สาว เอาหลักฐานกล้องวงจรปิดเมื่อกี้ไป เออ
ไปแจ้งความกับตำรวจสพบางบัวทอง
เพื่อดำเนินคดีกับเฟียสเนี่ยเฟียสเนี่ยเป็นช่าง

พี่สาวของผู้หญิงอายุสิบแปดปีเล่าบอกว่า
ปกติคอนโดนี้เธออยู่กับน้องสาว

ส่วนน้องสาวเนี่ยเพิ่งเลิกเรียนกลับมาที่คอนโด
ก็เลยไปบอกเฟียสเฟียสเป็นช่างคอนโด

เหตุการณ์ก็เป็นไปตามจากกล้องวงจรปิดเอ๊ะแรก
ปุ้ยดอมคุณผู้ชมฮะ คีย์การ์ดของ ผู้อยู่อาศัย มันน่าจะเปิดแต่ประตูคอนโดได้ ค่ะ อืม อา
แล้วก็เปิดที่ห้องตัวเองได้อันนี้ของเจ้าของ ครับ
แต่คีย์การ์ดของช่างจะขึ้นมาเปิดห้องข้างบนได้ด้วยเหรอ นั่น
น่ะสิ แล้วนี่เป็น ช่างนะ ห้องลูก บ้านอะ ไม่ได้ ไม่ ได้
ได้ไหมคุณผู้ชมได้ไหม อันนี้เอ๊ะแรก ดูข่าวไปเอ๊ะไป นะเอาไปต่อนะไปต่อนะ เออ
นี่แหละครับ คือพี่สาวของผู้หญิงอายุสิบแปดปีเล่าต่อบอกว่าปกติคอนโดนี้
เธออยู่กับพี่สาวไปซื้อของกลับมาใช่ไหมอะช่างก็เปิดให้ เปิดให้เสร็จมันพยายามจะถอดกางเกง ครับ
ถอดเสื้อจะข่มขืนเคราะห์ดีเพื่อนของน้องขึ้นมาก็เลยเอกใจนะครับ
เพราะว่าเพื่อนบอกไม่ค่อยไว้ใจไอ้ช่างคนนี้ล่าสุดทีมข่าวติดต่อเฟียสได้แล้วครับ
ช่างคอนโดฮะ คุณผู้ชมครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเรียกหนังคนละม้วน เออเฟียสว่าไง
ถ้าอันนี้ต้องบอกว่าหนังคนละไฟล์ แล้วเปิดจากไฟล์แล้วนะเขาบอกว่าจริงๆแล้ว หยอกกันเล่นปกติ
เขากับผู้หญิงในคนนี้ รู้จักกัน เคย แอบ คบกัน มาก่อนผมถึงบอกว่าให้ดู ยาวๆดู ยาวๆ อ๋อตอนนี้คือว่า ตอนที่ ที่ ผู้ชาย ออกมา ผมมาออกมาก่อนก่อนที่ผู้ชายจะมา
คุณผู้ชมคิดตามไปวันเกิดเหตุที่เห็นในกล้องวงจรปิดเหมือนจะฉุดกระชากกันเข้าห้องใช่ไหม
นั่นเป็นการหยอกล้อกันครับฟังเฟียสก่อนอ้าวลองฟังเฟียสสิ
จริงแล้วผมก็สารภาพว่าผมเคยมีอะไรกับน้องเขาผมก็เลยมาสารภาพกับแฟนผมเพราะแฟนผมเคยจับได้มารอบนึง
รอบนี้พอมันมีคดีความผมก็เลยมาสารภาพกับแฟนอีกทีนึง ว่าวันนั้นก็หวัง ว่าจะทำจริงๆ แต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดเรื่อง อืม อืม อืม
คือเขาบอกว่าแฟนเขามาผมก็เลยต้องลง พอแฟนเข้ามาก็จังหวะออกมาก่อนแล้วก็เจอกัน
ขึ้นห้องเขาเป็นเรื่องปกติให้อาหารปลาอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาไม่อยู่ผมก็เข้าห้องเขาปกติอยู่แล้วใช่

แฟนเฟียส คุณผู้ชมครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดกันไปนะ
เฟียสคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้ คุณเป็นช่างคอนโด ไม่ได้
ต่อจะให้คุณอะไรยังไงมีภูมิหลังอะไรยังไงกันมา
คุณทำแบบนี้ไม่ได้ คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ

คือผู้หญิงข้างเนี่ยแฟนเฟียส
คือฟังแฟนมาสารภาพเธอบอกเธอร้องไห้เลยนะ
ยอมรับว่าที่ผ่านมาเคยจับได้แล้วครั้งหนึ่ง
แฟนแอบคุยกับผู้หญิงเคยทักไปถามแล้วว่าเป็นอะไรกัน
ฝ่ายหญิงบอกให้ไปถามเฟียสเอง
นี่ฮะ คือ เฟียสที่ทำผิดนะ
ทำผิดทั้งการดูแลคอนโดและทำผิดกับแฟน

แต่เขา ผมว่าเขาคือ อยากจะบอก ความบริสุทธิ์ของเขา
ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่เฟียสทำผิดนะคุณผู้ชม

เดี๋ยวคดีความเฟียสบอกว่าเฟียสจะไปให้ปากคำ
กับตำรวจสภบางบัวทองตามหมายเรียกครับ
นี่แหละที่ผมถึงบอกว่าอยากให้ตามดูติดแล้วเอ๊ะกันไป
คุณผู้ชมตัดสินเรื่องนี้อย่างไรอยู่ที่วิจารณญาณครับ
นี่ฮะคือแม่

คอนโดจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แล้วมันจะเดือดร้อนไปถึงตัวคอนโดเองด้วย

สรุปว่าคีย์การ์ดที่ถือที่เป็นของลูกบ้าน
เราสามารถสแกนเข้าคอนโดได้สแกนเข้าห้องเราได้
แต่คีย์การ์ดที่ช่างหรือนิติบุคคลถือเนี่ย

ไม่สามารถสแกนเข้าห้องของลูกบ้านได้
ตายเลยถ้าช่างถ้าช่างคอนโด
เอาคีย์การ์ดสแกนได้ทั้งประตูคอนโด
ถ้าสแกนห้องของลูกบ้านได้ด้วยตายดิ

หรือว่าตัวช่างเองเนี่ยเป็นอัลซอส

ส่วนไอ้คีย์การ์ดที่ช่างเอาไปใช้เนี่ยเป็นของนิติบุคคล
แล้วนางสาวน้ำเนี่ยไปแจ้งนิติบุคคล
นิติบุคคลก็เลยบอกให้เฟียส

ดูอีกทีดีกว่าดูอีกทีดีว่าว่าใครเปิด

ไปเลย แต่ปุ้ยเห็นเฟียสเปิดปะ โอ้โหดูยากมากเลยนะ
ผู้ชมดูช่วยดูหน่อยฮะ น้ำเนี่ยเดินนำหน้าใช่ไหม เอาเอาเอา
เราลงก่อนเออ เออ เฮ้ยหรือน้ำเปิด อ่า
เนี่ยคุณผู้ชมนะครับแล้วดูอากับกริยาตอนนี้หน่อย
ดูปฏิกิริยาของคนสองคนนะเหมือนบ๊ายบายกันป่ะ
เหมือนหยอกเยาว์กันเหรอ
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นไหมเห็นปุ้ยเห็นว่าคนชื่อเฟียส
แตะการ์ดเหรอ ยื่นมือไปแตะนะ
เอางั้นแสดงว่าเฟียสมีบัตรที่ใช้เปิดห้องลูกบ้านได้เหรอ?
รู้มาอันนี้เดี๋ยวต้องหาคำตอบ

ถ้าเห็นชัดกว่าพวกพี่สามคนบอกมา

ข่าวนี้ฝากไว้ให้คิส
เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องความปลอดภัยของลูกบ้านคนอื่นด้วยนะ